เปลี่ยนแปลงทุ่งนาเป็นสวนฝรั่งค่ะคุณค่ะ

เป็นคู่แข่งกับแตงโมจินตรามาใหม่เมื่อกี้เหรอ?
อันนี้ฝรั่งมาใหม่กว่า
เที่ยวที่บ้านสวนวรดาบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ เจ้าของชื่อว่าคุณวรดาสอนซ้าย คุณอายุยี่สิบปีเองอะ อืม โอ้
เป็นนักศึกษาค่ะ ปวส ปีสอง เอกพืชศาสตร์ พืชสวนที่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามที่นาครับ
ที่นำมั่งออกมั่งออกมั่งออกไปให้กลายเป็นพื้นที่ปลูกฝรั่งหงเป่าสือ

ใช่หงเป่าสือรายได้ดีมากทำงานด้วยเรียนไปด้วยเก่งมากนะคะ
เธอได้กิ่งฝรั่งพันนี้มาจากฟาร์มที่ฝึกงานทดลองปลูก
ลองผิดลองถูกไปเรื่อยจนขยายพันธุ์ได้เองอะค่ะ
ฝรั่งชนิดนี้รสมันเป็นยังไงหงเป่าสือ

ปกติเคยได้กินแต่ไอ้ลูกเล็กนะ
ใช่เนี่ยเนี่ยเนื้อในมันสีแดง เม็ดก็น้อยเห็นมันไหมไม่มี เม็ดน้อยเลย รสชาติหวานอมเปรี้ยวกลิ่นหอมคล้ายๆสตรอเบอรี่อีก อ้าว เจ้าของสวนนะคะ น้องวรดาเนี่ยเขาบอกว่าผลผลิตจาก
ฝรั่งที่ปลูกเอาไปส่งขายทางออนไลน์แม่เธอบอกว่าขายหลายส่วนด้วยกัน นอกจากขายผลแล้วกิ่งก็ขาย สามร้อยบาท อืมอ๋อ
ล็ก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนผลคุณขากิโล
กรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห คุณเธอเลือกดีนะ
ไอเดียดีและยังเลือกพันธุ์ได้ถูกได้ราคาดีด้วย
โอ้โหร้อยกว่าบาทก็โอเคนะ อ่า
เอาติดต่อได้ตามที่อยู่หน้าจอเลยนะคะ
เอาขึ้นให้แล้วนะคะสวนฝรั่งหงเป่าซื้อจังหวัดมหาสารคาม

เออน่า กินน่ากินแล้วราคาดีด้วยเนาะ นะฮะ อุ้ย อ่า

อยากเป็นผู้เบาเจ้าของสวนฝรั่ง
เผื่อคนเขาสนใจอยากจะไปคุยไปหาพันกิ่งมาปลูกอะไร
กะจะได้ลดราคาเนาะคนเรา